คือกลุ่มคนเนี่ยเขามารวมตัวกันอยู่ที่ย่านดอนเมืองแน่นขนาด
คนต่อแถวยาวเป็นกิโลกิโลเลยนะคะ
ไปถามมาเบื้องต้นก็ทราบความมาว่า

คือแจกเงินแล้วก็แจกของด้วย
แล้วก็สืบต่อไปว่าเป็นใครล่ะที่มาแจก

ให้คุณแม่แล้วก็ลูกน้องมาแจกให้

คนมายืนเบียดเสียดกันเยอะมากแบบนี้

คุณแถวว่ายาวเป็นกิโล

แล้วแถวที่คนยืนต่อกันคือชิดกันมาก

เนี่ยโอ้โหเที่ยงวันนี้นะคะ
โพสต์ภาพประชาชนยืนต่อแถวยาวแน่นขนาด
บริเวณวัดดอนเมืองนะคะแล้วเขียนข้อความบอกว่า
เจ้าหน้าที่ไปอยู่ไหนหมดครับแบบนี้แย่รัฐบาลแก้ไขโควิด
เราประชาชนก็ต้องระวังตัวเองด้วยเงินใครก็อยากได้แต่แบบนี้ไม่ใช่นะครับ
ช่วยออกมาทำอะไรสักอย่างเถอะนี่คือต้นโพสต์
และคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
เป็นคลิปวิดีโอที่เหมือนเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็แบบไปไล่ถ่ายดูเลยค่ะระยะใกล้
ยาวจริงจริงคือประชาชนไปต่อแถวอยู่แถวแถววัดดอนเมืองนะคะ
แถวยาวแล้วก็เบียดเสียดด้วยเขาก็บอกว่านี่กลัวจะติดโควิดนะ
พี่น้องดอนเมืองรักและดูแลตัวเองกันดีด้วยอันตรายสุดจริง
กลัวกันจริงป่ะเนี่ยโควิดอะแน่นกันยิ่งกว่าสนามมวยลุมพินีซะอีก
คือคนที่โพสต์เนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกนะว่าใครเป็นคนแจก
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปข้างวัดดอนเมืองเลยนะคะ
ไปถามจากคนที่ได้รับแจกมาแล้วว่า

แบบไหนก็รู้มาว่าคนแจกคือนายอภิรักษ์ชัดอานนท์
พูดชื่อนี้ไม่รู้จักอีกแต่ถ้าพูดเสียโป้เนี่ย
ร้องอ๋อกันทุกคนเลยอย่างที่บอกว่าเป็นแม่กับลูกน้องนะคะ

เขาแจกอะไรบ้างเงินห้าร้อยบาท
ข้าวสารไข่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

ไปสี่ร้อยคนแล้วรวมเป็นเงินประมาณสักสองแสนบาทได้
แล้วก็ต้องหยุดแจกเพราะเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตดอนเมืองเข้ามาสั่งระงับ
แล้วก็ลื้อเต็นต์จุดบริจาคสิ่งของออก
เพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขในการเว้นระยะห่าง
อันนี้จริงต้องขอชื่นชมเสียโป้นะที่ออกมาช่วยช่วยแจกของให้กับชาวบ้าน
ถ้าใครจะภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ตาม
ต้องการที่จะแจกสิ่งของช่วยเหลือประชาชนแบบนี้
คุณต้องติดต่อคนที่หน่วยงานที่รับผิดชอบในเขตนั้น
เพื่อที่จะได้จัดให้มันเป็นมาตรการในการเว้นระยะห่าง
หรือว่าในการแจกที่มันจะได้เป็นการไม่เสี่ยงต่อการติดโควิดสิบเก้า

เพราะแบบนี้มันยิ่งเสี่ยงให้คนติดโควิดเพิ่มขึ้นไปอีก
คือมันยิ่งกว่าคนไปสนามมวยอะคุณ

คือแล้วก็มีคนที่รู้ข่าวแล้วก็เดินทางมาทีหลัง

เขาก็บอกว่าจริงที่เห็นภาพ

ก็กลัวนะคนยืนแถวต่อแถวกันแน่นขนาดนั้นมันก็เสี่ยงติดเชื้อจริง
แต่ห้าร้อยบาทมันต่อชีวิตเขาได้หลายมื้อ
ภาพนี้มันสะท้อนอะไรได้หลายอย่างคุณผู้ชม
ตอนนี้คนกลัวอดตายมากกว่ากลัวติดโรคไปแล้วด้วยซ้ำไป
แต่ย้ำแบบนี้เราต้องเว้นระยะห่าง

ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มาตรการมันผ่อนปลน
แต่ถ้าเกิดแบบนี้แล้วมีคนติดเพิ่มมาอีกเนี่ย

ใช่คือจริงสนับสนุนให้คนออกมาช่วยเหลือกันแบบนี้มาก
แต่มันต้องอยู่ในมาตรการการเฝ้าระวังในเรื่องของเว้นระยะห่าง
เรื่องของการป้องกันทุกคนต้องใส่หน้ากาก
ทุกคนต้องเว้นระยะห่างแล้วค่อยแบบมารับของอะไรแบบนี้
ได้วันละหนึ่งร้อยคนค่อยทยอยเข้าไปอะไรแบบนี้นะฮะ